จากเหตุการณ์ที่คู่สามีพันรยามีอาชีพขายของออนไลน์นะคะ
ถูกคนร้ายตามประกบยิงเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมานะคะ
โดยตอนนี้ล่าสุดตำรวจภูทรพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ควบคุมตัวคนร้ายได้แล้วเขาทำงานเป็นทีมนะคุณ
เขามากันสามคนนะคะคือช่วงเวลาที่เขาถูกยิงเนี่ย
เป็นช่วงเวลาที่สองสามีพันรยาเอาของไปส่งลูกค้า
สรุปแล้วลูกค้าที่เอาของไปส่งน่ะเป็นนกต่อเขาทำงานกันเป็นทีมนะคะ
หลังจากที่ตำรวจภูทรพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
จับกลุ่มตัวกลุ่มผู้ต้องหาสามคนพร้อมอาวุธปืน
ซองยาวปืนพกและยานพาหนะที่ใช้ก่อเหตุ
ยิงนายเกษมสรรวงประดิษฐ์หนุ่มขายของออนไลน์จนเสียชีวิตคาพวงมาลัยรถยนต์ของตัวเอง
และยิงนางสาวละลิตาปรีชาวุฒิพงศ์แฟนสาวบาดเจ็บ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนพหลโยธินอำเภอพระพุทธบาทสระบุรี
วันนี้นะคะพลตำรวจโทอำพลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคที่หนึ่ง
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
นำทีมแถลงข่าวผลการจับกลุ่มค่ะซึ่งจากการสอบสวนผู้ต้องหาสามคน
รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริง
เพราะมีการทะเลาะกับผู้เสียชีวิตช่วงก่อนวันเกิดเหตุ
จากนั้นตำรวจควบคุมตัวทั้งสามคนไปทำแผนค่ะในจุดที่ผู้ต้องหาสามคน
ขับรถยนต์สีขาวไปตามประกบรถยนต์ของผู้ตาย
ก่อนที่ผู้ต้องหาคนที่นั่งข้างคนขับจะลดกระจกลง
แล้วใช้ปืนลูกซองยาวยิงทะลุกระจกรถของผู้ตายฝั่งคนขับเข้าไป
ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนที่นั่งอยู่ด้านหลังฝั่งข้างคนขับ
รถกระจกลงเหมือนกันยิงเหมือนกันแต่ใช้ปืนพกยิงเข้าไปใส่นะคะ
รวมทั้งหมดสองกระบอกยิงไปเจ็ดนัด
ก่อนที่จะควบคุมตัวไปฝากขังต่อสารสระบุรีค่ะ

ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควร
หลังแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จเรียบร้อยค่ะ
ตำรวจนำตัวหนึ่งในผู้ต้องหาไปค้นของกลางที่ห้องเช่า
พบยาบ้าด้วย หนึ่งหมื่นเมตรค่ะ
ซุกซ่อนอยู่ภายในห้องก่อนยึดไว้เป็นของกลาง
เพื่อแยกดำเนินคดีเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอีกส่วนหนึ่งต่อไป
นอกจากนี้จากการสืบสวนเนี่ยพบว่าลูกค้าออนไลน์ที่นัดผู้ตายให้มาส่งของช่วงเวลานั้น
เขาเป็นนกต่อนะคะที่กลุ่มผู้ต้องหาให้นัดผู้ตายมาที่จุดเกิดเหตุ
สำหรับนกต่อเนี่ยมาด้วยกันสองคนเป็นเยาวชนด้วย
ตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนต่อไปนะคะ
สำหรับคดีนี้ย้อนไปหน่อยนะคะเกิดขึ้นสองทุ่มยี่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
คนร้ายก่อเหตุอุกอาจจากการสอบสวนเนี่ยทราบว่าผู้ตายนัดส่งของก่อนนะคะ
ซึ่งเป็นการส่งของให้กับลูกค้าออนไลน์เป็นไมค์ไร้สาย
โดยนัดส่งของที่บริเวณจุดเกิดเหตุ
จากนั้นพอผู้ตายนำของมาส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กำลังจะเดินมาขึ้นรถรถจอดอยู่ไหลทางโดยในรถ
แฟนสาวนั่งรออยู่นะคะจากนั้นจู่มีรถยนต์สีขาวของผู้ตาย
ขออภัยนะคะของคนร้ายเนี่ยขับมาจอดด้านข้างรถของผู้ตาย
ก่อนที่คนร้ายหนึ่งคนจะลงมาจากรถ
ใช้ปืนยิงเข้าไปในรถขณะที่ผู้ตายนั่งอยู่ในรถหลายนัดแล้วก็หลบหนีไปค่ะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้ตายถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองที่คอในหนึ่งนัด
และบริเวณรถมีรอยกระสุนอีกห้านัด
ส่วนแฟนสาวที่ได้รับบาดเจ็บก็คือถูกยิงที่ไหล่ขวาและขาขวานะคะ
ส่วนสาเหตุในการก่อเหตุที่แน่ชัดและพฤติการในการก่อเหตุแบบละเอียด
เชื่อว่าจะต้องมีกราฟิกให้คุณผู้ชมดูเพื่อให้คดีนี้
ก่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมที่จะดูด้วยนะคะ
คือให้ง่ายต่อการเข้าใจนะคะ